คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ที่บุรีรำ ครับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นเลยอะพี่บุ๊ค
เพราะทั้งผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตยังเป็นเด็กค่ะ
น้องนักเรียนหญิงอายุสิบห้าเรียนอยู่ม๓
นัดเคลียร์ปัญหาคาใจกับเพื่อนที่เป็นนักเรียนชายอายุเท่ากัน

เคยสนิทกันด้วยนะแต่ทะเลาะกันบ่อยนัดมาเคลียร์ใจกัน
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องนักเรียนหญิงเอามีดแทงน้องนักเรียนชายครับ
แล้วมันเข้าแบบจุดสำคัญตัดคั่วหัวใจ
น้องนักเรียนชายเสียชีวิต
แล้วมันมีประเด็นที่ว่าหลังเกิดเหตุ
น้องผู้หญิงเหมือนไม่รู้สึกผิดเหรอ
ไม่เสียใจเหรอที่เพื่อนตายตัวเองเป็นคนก่อเหตุนะ

เหมือนน้องผู้หญิงเขาโพสต์เฟซบุ๊กหลังก่อเหตุ
ลักษณะที่ว่าคำขอโทษมีไว้สำหรับความผิดครั้งต่อไป
หมายความว่าครั้งนี้จะไม่ขอโทษเหรอคะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำสิบสามสิงหาคมนะคะ
ตำรวจสพบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดบุรีรำไปตรวจสอบค่ะ
ในบีนามสมมุติอายุสิบห้าปี
น้องเขาเป็นเด็กนักเรียนชายที่ลักษณะนุ่มนิ่มเหมือนผู้หญิงอะค่ะ

คือคมมีดทะลุตัดคั่วหัวใจอะนะคะ
ส่วนคนที่ก่อเหตุนางเสาเอนามสมมุติอายุสิบห้าก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละค่ะ
ตัวผู้ก่อเหตุบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
นัดเคลียร์ใจกันกลางหมู่บ้าน
กลุ่มของเธอเนี่ยมากันสิบคน
กลุ่มของผู้เสียชีวิตมากันห้าคน
นางเสาเอนามสมมุติบอกว่าก็คุยกัน
นางเสาเอสั่งให้เพื่อนทุกคนไปปิดไฟที่อยู่ในสารา ครับ
แล้วให้ในบีกับนางเสาเอเดินเข้าหากัน
น้องผู้หญิงบอกว่าก็ในบีเอามือจิกหัวน้องก่อน

หลังจากนั้นมันมีเสียงตะโกนมาจากเด็กชายบีในบีเนี่ยค่ะ

คือนางสาวเอบอกก็ตกใจ
ครับ ตะโกนบอกเพื่อนว่าหนีหนีหนีหนีออกจากพื้นที่กันแล้วก็หนีกัน

วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
มันก็มีกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้
ช่วงแรกตอนประมาณสามทุ่มยี่สิบนาทีถึงสามทุ่มสามสิบห้านาทีภาพนี้ค่ะ
จะเห็นรถจักรยานยนต์นี่นะคะของกลุ่มแรกที่เข้าไปในพื้นที่

กลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มน้องผู้ชายที่เป็นผู้เสียชีวิตนะคะ
คือนักข่าวถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าในบีนามสมมุติที่เสียชีวิต
ขี่รถจักรยานยนต์ไปหลบในซอยก่อนจะถึงสาราในหมู่บ้านนะคะ
แล้วก็เดินทางไปที่สารามันก็ตรงกับภาพในกล้องวงจรปิดแบบนี้นะคะ
ทุ่มสี่สิบสามนาทีถึงสามทุ่มสี่สิบห้านาที จะเห็นวัยรุ่นกลุ่มใหญ่เลยทีนี้
นี่ค่ะทยอยกันขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในสาลานะคะ
เด็กกันทั้งนั้นเลยนะคุณนะ ครับ ใช่พี่บุ๊ค เด็กทั้งนั้นเลยอะ
นี่ก็ทยอยกันเข้าไป ไปรวมกลุ่มกัน เหมือนคุยกันปรึกษาอะไรกัน
แล้วก็ทยอยเดินกันเข้าไปในศาลา นี่นะคะ สามทุ่มห้าสิบหกนาที
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นกลุ่มวัยรุ่นวิ่งกันออกมาจากศาลา
นี่วิ่งออกมาแล้ว แล้วก็เหมือนกับมีวัยรุ่นอีกกลุ่ม
เหมือนจะกลับเข้าไปดูในสาลาด้วย ครับ
นี่ค่ะวิ่งกลับเข้าไปดูย้อนกลับเข้าไปดู
ทุ่มค่ะเพื่อนของในบีผู้เสียชีวิตนะคะ
นำร่างของในบีออกมาจากจุดที่เกิดเหตุซ้อนท้ายจักรยานยนต์ออกไป

ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุเพิ่มค่ะ
คราบเลือดยังกองอยู่เลยพื้นที่ที่เป็นสาราตรง
ตามภาพในกล้องวงจรปิดมันก็ห่างจากชุมชนนะคะ
บ้านของในบีผู้เสียชีวิตญาติก็นำร่างของในบีมาประกอบพิธีทางศาสนา
บรรยากาศเศร้ามาก เพิ่งอายุสิบห้า ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
นางสาวอนุทิดาหรือนุษย์ค่ะอายุสามสิบสามเป็นแม่ของในบี
แม่เล่าว่าปกติก็จะสนิทกับลูกชายมากนะคะ ลูกชายเล่าปัญหาให้ฟังตลอด
เมื่อเจ็ดวันก่อนลูกชายบอกว่าลูกชายกับพี่สาวที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ
งานวันเกิดของเพื่อนคนนึงซึ่งเป็นธอมเป็นแฟนของนางสาวเอ
พอกลับมาจากวันเกิดกลายเป็นว่านางสาวเอไม่พอใจ
ที่ลูกชายแม่ไปรับแฟนเขาออกจากบ้าน แล้วก็ถูกด่าด้วย ครับ
ตอนนั้นแม่บอกว่าก็รู้ว่าลูกชายแม่ก็ไม่พอใจนั่นแหละ
ผ่านไปไม่กี่วันนางเสาเอส่งข้อความมาขอโทษพี่สาว
แต่ไม่ขอโทษลูกชายแม่ ทั้งคู่ก็เลยเริ่มระหองระแหงกันมาตลอด
แต่แม่บอกว่าก็ยังเด็กก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นรุนแรงแบบนี้ไงคะ

แม่บอกว่าก่อนที่ลูกชายแม่จะเสียชีวิตช่วงเช้ามืด
ลูกชายยังไปกรีดยางกับแม่นะคะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านนางเสาเอลูกชายยังบอกแม่เลยว่า
เนี่ยแม่คนนี้ที่มีเรื่องกับลูก
แม่ก็หันไปมอง นางเสาเอก็ทำท่าเหมือนแบบ
วันเกิดเหตุสองทุ่ม
ลูกชายแม่ได้ข้อความจากเฟซบุ๊กเหมือนเรียกให้ไปหา
บอกว่าขอไปเคลียร์กันหน่อยเนี่ยข้อความนะคะ

ลูกชายก็ออกไปหวังจะไปเคลียร์ใจตามประสาเด็กอะค่ะ
เขาส่งให้น้องออกไปเคลียร์ แล้วน้องก็เด็กอะเนอะ
ก็คิดว่าจะเคลียร์คุยกันจะได้จบหรือถ้าไม่จบก็แค่หยุมหัวกันตีกันไป
มันก็คงคิดแค่นั้นแหละไอ้ลูกเรานะไม่คิด
ค่ะเขาก็เขาก็เลยออกไปเพราะเขาก็อยากให้มันจบเนอะมันจะได้แบบ
ไม่รู้ค่ะตายายก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้
รู้อีกทีนึงคือสี่ทุ่มก็คือน้องปั๊มหัวใจแล้ว
ก็คือใครโทรมาบอกคนแรกครับแม่ มูลนิธิค่ะ
แม่ของในบีบอกว่าก่อนลูกชายเสียชีวิตสามวันลูกชายตกแต่งห้องนอนของตัวเองอะค่ะ
เงินก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงที่กรีดยางมาได้มาหมื่นนึง
ลูกก็ตกแต่งห้องแต่แม่บอกว่าแปลกมาก แต่งห้องเป็นสีดำหมดเลยพี่บุ๊กเนี่ยค่ะ เนี่ย เออ
เป็นสีดำหมดเลยคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ติดไฟกระพริบ ครับ
แล้วแม่ก็บอกว่าไอ้ไฟกระพริบเนี่ยมันเหมือนไฟงานศพเลย อืมครับ
แม่ก็ดุลูกชายไปเหมือนกันนะคะว่าทำไมแต่งห้องแบบนี้ลูก
เนี่ยหลังจากนั้นลูกชายก็เสียชีวิต แม่ก็เลยตัดสินใจลอกออกเลยนะคะไอ้วอลเปเปอร์สีดำเนี่ยค่ะ
ก็เห็นแค่ร่างของน้องไม่เห็นหน้ามีการเอาสติ๊กเกอร์หัวกระโหลกมาแปะไว้แบบเนี้ย
ครับ ข้อความที่โพสต์ล่าสุดคือปากดีกูชอบ โพสต์ก่อนเกิดเรื่องแค่วันเดียว
น้องคนนี้เป็นคนพาในบีไปส่งโรงพยาบาล
น้องคนนี้บอกว่าหลังจากที่ไปถึงสาราเนี่ยนะคะ
สังเกตการณ์อยู่ข้างนอกแต่ไม่ได้ห้ามนะคะ
ก็คือยืนมองยืนสังเกตการณ์กันอยู่อะค่ะ
รู้อีกทีคือเพื่อนถูกแทงแล้ว
ห่างจากบ้านของผู้เสียชีวิตห้ากิโล
ปกติก็เป็นคนเงียบไม่พูดไม่จาเป็นคนเงียบอะ
แต่ก็ไม่คิดนะว่าหลานสาวจะลงมือทำขนาดนี้ ก็เป็นคนดีขึ้นไป
กฎหมายบอกสอนเข้าไป แทบไม่เชื่อแทบไม่เชื่อเลยนะว่า น้องหลานนี่มันจะสามารถทำได้ขนาดนี้นะ มันจะเกิดเหตุอะไรมายังไงไม่รู้ มันต้องมีแรงกดดันอะไรของมันสักอย่างแหละผม
คนเรากันจะไปฆ่าคนง่ายมันไม่ใช่นะ มันต้องมีการกดดันอะไรสักอย่างแหละ อืมตำรวจก็เลยบอกว่าเยาวชนทั้งสองฝ่ายอะค่ะ
เขาสนิทกันนะคะคือก่อนหน้านี้สนิทกันมาก
แต่ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันมาพักใหญ่แล้ว
วันเกิดเหตุคือนัดเคลียร์นัดคุย
เอามีดไปด้วยอะ พอเกิดการแบบปะทะกันใช้กำลังกัน
พอโมโหก็ มีดที่พกมาก็แทงไปเลยอย่างเงี้ย
คือแล้วมันมีประเด็นต่อเนื่องที่บอกคุณผู้ชมมาค่ะ
เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะในติ๊กต๊อก
แล้วมันเป็นประโยคที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า
มันสะท้อนให้เห็นว่าน้องไม่รู้สึกผิดหรืออย่างไร
เป็นคำถามก็แล้วกันเนอะไม่อยากไปปรักปรำเด็ก
คำขอโทษคงมีไว้สำหรับใช้ทำผิดครั้งต่อไป
คำถามคือมันเหมือนกับว่าแล้วครั้งนี้จะไม่ขอโทษหรืออย่างไร
แต่สุดท้ายก็น้องไปพบตำรวจนะคะแล้วก็ยอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
ตำรวจนำตัวไปส่งสารเยาวชนนะคะแล้วก็ต้องคุยกับผู้ปกครองด้วยค่ะ
ผู้ปกครองบอกแบบนี้ค่ะ จะไม่ประกันตัวจะไม่อะไรนะ
ก็ปล่อยให้นางเสาเอผู้ก่อเหตุเนี้ยเข้ารับโทษตามขั้นตอน
ตามหลักการที่เป็นเด็กเป็นเยาวชนนะคะ
เพราะผู้ปกครองเองก็ยอมรับว่าอาจจะไม่สามารถดูแลน้องได้อย่างเต็มที่
แล้วน้องเป็นเด็กที่มีพฤติกรรมรุนแรงจริง
ครอบครัวผู้ปกครองยอมรับแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุที่ให้สังคมต้องฉุกคิดกันหน่อยนะ
เกิดอะไรขึ้นกับสังคมโดยเฉพาะเยาวชนและก็วัยรุ่นนะครับ